เรื่องราวจากโพสต์ที่ทำให้เกิดการตามหาเด็กชายวัยสิบขวบคนนี้
เพราะว่าในโพสต์นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเจอเด็กชายวัยสิบขวบ

แล้วก็เด็กชายบอกว่าขอบคุณครับ

บอกว่าจะเอาเงินไปให้ยาย

เด็กบอกจะเอาไปให้พ่อกับยายกินและแบ่งกันกินสามชีวิต
โอ้โหเรื่องนี้นะฮะทำให้เกิดการช่วยเหลือนะครับ
ดังนั้นติดตามได้ในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยครับ
ภาพเด็กชายตัวผอมเดินไม่ใส่รองเท้า

สายฝนท่ามกลางความมืด
บอกเล่าเรื่องราวของน้องเมฆ
หรือเด็กชายสมยศแซ่เอี๊ยว
เด็กชายวัยสิบขวบที่ครอบครัวยากจน
ต้องเก็บขวดขายเพื่อเอาเงินไปจุนเจือ
เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ในคืนวันที่ผู้โพสต์พบน้องเมฆ

พร้อมบอกว่าจะเอาเงินนี้ไปให้ยาย
และพอถามถึงเข้ากล่องที่น้องถืออยู่ในมือ
น้องบอกว่าจะเอากลับบ้านไปกินกับพ่อกับยาย

น้องเมฆให้ความสำคัญกับครอบครัวมากที่สุด

ที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี

น้องเมฆติดตามพ่อมาช่วยขายของที่ร้าน

คุณพ่อสมบูรณ์แซ่เอี๊ยวบอกว่า

แต่ก็ถือถุงพลาสติกออกไปเก็บขวดมาขาย
ลอด ว่าผมก็ให้

ร้านที่ว่ารถช่องวารุณเนี่ยเขาเดินเก็บพักหนึ่ง

เห็นว่ามีงานศพ แต่ว่าอังคารเนี่ยแล้วเขา
ก็เดินทางนี้แล้วก็เดินทางนี้นี้ก็เลยคนมาเห็น
เมฆเป็นเด็กพิเศษมีอาการสมาธิสั้น
ช่วงนี้ไม่ได้ไปพบแพทย์เนื่องจากสถานการณ์โควิด
ก็เลยติดตามคุณพ่อมาทำงานด้วย
นอกจากจะไปเก็บขวดขายแล้ว
น้องเมฆยังออกไปตกปลาหาเต่า
มาขายเพิ่มเติมหารายได้ให้กับครอบครัว
น้องเมฆเป็นที่รักของทุกคนด้วยความขยัน

หยิบยื่นอาหารและการช่วยเหลืออื่นให้เสมอ
นอกจากนี้นายจ้างบอกว่าคุณพ่อเป็นคนดีมาก
แม้ใครที่พบเห็นอยากจะช่วยด้วยการเปิดบัญชีรับบริจาค
แต่คุณพ่อก็ปฏิเสธ
เมื่อวานนี้ก็มีคนเอาของมาช่วย
มีพวกมาม่าไข่อะไรพวกนี้นะคะก็มาช่วย
เขาก็พูดแบบดีใจมากเลยว่าแค่นี้พอใจแล้ว

ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนสมัยก่อนอะไรกันอย่างนี้

คือเราก็ดูแล้วว่าเออเขาก็ไม่ได้โลภมากเนอะ
เมื่อคุณพ่อน้องเมฆปฏิเสธการรับบริจาคเป็นเงิน
ขอแค่ของที่ผู้คนจะแบ่งปันมาให้

แค่พอให้คนในครอบครัวอิ่มท้องก็พอใจแล้ว
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวเมืองเพชรชบุรี
หรือคนในพื้นที่อยากช่วยเหลือครอบครัวนี้
โทรไปสอบถามที่เบอร์คุณพ่อสมบูรณ์ได้เลยค่ะ
เพื่อการช่วยเหลือที่ตรงใจทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ